บนท้องถนนแล้วก็มีคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยนะครับ
กรณีของคุณอาท่านหนึ่งคือพาลูกสาวของเพื่อนเนี่ยสอง
คนซ้อนรถจักรยานยนต์ไป
เพราะว่าคุณอาอาสาจะพาเด็กทั้งสองคน
ไปถ่ายเอกสารสมัครเข้าเรียน
แต่ปรากฏว่าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่
แล้วมันมีรถสิบล้อคันหนึ่งมาเฉียว
จนกระทั่งเด็กเสียชีวิตให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้เต็มกันก่อนนะครับ

ว่ารถจักรยานยนต์เขาก็ขี่ชิดซ้ายแล้วนะ
แต่ว่าซ้ายสุดเป็นเลนที่มีรถจอด

ปรากฏว่าขณะนั้นเองนะครับก็มีรถบรรทุกขับมาพอดี
และเข้าใจนะรถบรรทุกมันรถใหญ่

ด้วยรถที่มันจอดอยู่ข้างทางนี้นะครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่จะขี่ขึ้นไปบนถนนเนี่ย
ปรากฏว่าถูกรถบรรทุกคันนี้แหละครับเฉียวชน
เด็กหญิงสิบสี่ปีกระเด็นตกจากรถ
แล้วก็ถูกล้อรถสิบล้อทับจนเสียชีวิตทันที
อุบัติเหตุนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่
ตำรวจสพพระประแดงได้รับแจ้ง
ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู

ล้มอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ตำบลบางพึ่ง

คือเด็กหญิงชนทิชาอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเอง

เป็นเด็กชายอายุแค่สองขวบ
แล้วก็นายสุนทรหอมชื่นอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งนายสุนทรก็มีศักดิ์เป็นอานะ
แล้วก็เป็นเพื่อนของแม่ของเด็กทั้งสองคน

ก็พบรถบรรทุกสิบล้อขนาดใหญ่นี่แหละฮะ
สภาพรถที่กระจกหูซ้าย
หูช้างด้านซ้ายมีรอยเฉียวชน
โดยมีนายเสน่หกล้าหารอายุห้าสิบแปดปี

และทันทีที่แม่ของเด็กหญิงที่เสียชีวิตนะคุณ

เข้าไปกอดศพลูกสาวที่เสียชีวิตอยู่กลางถนน
ร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อนะครับ
ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่างสงสารครับ
นี่แหละครับก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจนะฮะ
ขณะที่นายสุนทรหอมชื่นอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ที่สูญเสียลูกไปนะคุณนะ
แล้วก็มีศักดิ์เป็นอาของเด็กทั้งสองคน
ก็ให้การแบบนี้ครับบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนสุขสวัสดิ์นะครับ
เพื่อที่จะพาเด็กทั้งสองคนไปถ่ายรูปใช้สมัครเรียน
เมื่อขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ได้มีการจอดรถไว้บริเวณข้างทางนะครับ
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีรถบรรทุก
ตีคู่มาและเขากำลังจะออกตัว
รถจักรยานยนต์กำลังจะออกตัวพอดีนะครับ
เป็นจังหวะเดียวที่รถบรรทุก มาพอดีนะครับ
ตีคู่มาพอดีก็เลยเฉียวรถจักรยานยนต์จนล้ม
แล้วก็ล้อรถบรรทุกทับเด็กหญิงจนเสียชีวิตนะครับ
ก็นี่เป็นเหตุการณ์ที่เอามาเตือนภัยกัน
บนท้องถนนต้องอย่าประมาทเลยนะ
ใช่ค่ะนี่คือล้อบรรทุกทับ